แต่ขอเล่าหน่อยละกันนิดนึง คุณผู้ชมคะ น้องหมามันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวบนโลกใบนี้นะคะ อะไร ค่ะ
ล่าสุดมีคู่รักคู่หนึ่งนะคะคู่รักดาราระดับดังเลยอะพูดชื่อรู้จักปั๊บดังทั้งประเทศ

เฮ้ยดาราที่เขาเลิกกันไปมีตั้งหลายคู่พี่แจ๊ค
ซึ่งล่าสุดนะคะได้ยินข่าวมานะคะยิ้มหวานอะไรสองคนนี้
ถามว่าเขาเป็นนางเอกเหรอหรือว่าเขาเป็นนักแสดงมีบทบาทหลายบทบาท
เขาเป็นนางเอกชื่อดัง
ชื่อดังด้วยแล้วตัวผู้ชายล่ะคะอยู่ในวงการบันเทิงเป็นพระเอกเป็นใคร

ค่ะคือก่อนหน้านี้แหมเหมือนรู้เลยนะ
คือก่อนหน้านี้เคยอาจจะมีผลงานอยู่บ้าง

เราก็ต้องยินดีกับเขาไหมเราทำไมดูไม่ค่อยยินดียินร้ายกับเขา คือคือเรื่องก่อนหน้านี้นะคะ คือมันแบบว่าเป็นเป็นอีกทางหนึ่งที่มันสวนทางกันไปมีมีข่าวของมือที่ทรงมือที่สามกันมาอะไรเงี้ยค่ะ เออซึ่งตามตามข่าวที่เราได้อ่านมาค่อนข้าง เลิกกันรุนแรง
จะรุนแรงมากมีการแบบปะทะนู่นนั่นนี่อะไรหลายๆอย่างนั่นนะคะใช่ไม่ไม่คิดว่าแบบว่า คือคือไม่คิดว่าจะกลับมาคืนดีกันได้อย่างนี้เหรอคะ

ซึ่งถ้าเขากลับมาคืนดีกันก็ถือว่าเป็นเรื่องดี
เพราะว่าสังคมไทยสังคมเราอยากให้ทุกคนรักกันอยู่แล้วล่ะค่ะ
เพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องแบบ พอจะนึกออกแล้วนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เรื่องของคอมมงคอมเมนต์เมื่อช่วงปลายปีที่เขาเลิกกันไป

ว่าอยู่ทีมฝ่ายหญิงบ้างบางคนก็บอกอยู่ทีมฝ่ายชาย

ดิฉันว่าดิฉันฟังแจ๊กกะรีนมาเยอะดิฉันพอจะจับทางได้

ถ้าเป็นคู่ที่พลอยเข้าใจนะก็ถือว่าเซอร์ไพรส์มาก
แล้วถ้าคุณผู้ชมรู้ก็อาจจะเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
แต่อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเขียนให้พี่แจ๊คดูหน่อย

จริงแล้วนะคะท้ายที่สุดแล้วมันก็เป็นข้อคิดเตือนใจนะคะ
อย่างที่แบบในกรณีของน้องการมาลีเนี่ยค่ะ
มันจะมีคนที่เข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าด่า

ใช่คนที่ไปว่าเขาต่างนานา
มันไม่คู่กันหรอกมันไม่สมควรอะไรอย่างนี้
คือแบบอย่าเพิ่งไปวิจารณ์ขนาดนั้นนะคะ
เพราะว่าคือจริงแล้วต่อให้เรารักเขาขนาดไหน

ถ้าไม่ใช่เรื่องผลงานมันเรื่องส่วนตัวนะคะ
คือท้ายที่สุดแล้วเนี่ยค่ะก็คือเวลาเราดูข่าวบันเทิง
คอมเมนต์อะไรต่างนานาต้องมีสตินะคะ
ยับยั้งชั่งใจหน่อยแล้วอย่าไปว่าใครนะคะ
เพราะว่าบางคนถึงขั้นไปว่าร้ายให้เขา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
ไม่พูดสิคะ